ส่วนข่าวต่อไปนี้นี่คุณเห็นด้านหลัง
หลังคุณเนี่ยเป็นน้ำก๊อกใช่ไหม
คือเขาบอกว่า ใช่ค่ะเพราะอะไรลูกเพิ่งเกิด ในซ่วมด้วย
เกิดได้ประมาณสักสองอาทิตย์อาหารหลักของเด็กคือนม
แม่ไม่ให้นมลูกกินแต่ไปเอาน้ำในซ่วมมาให้ลูกกินแทนนม
แล้วชาวบ้านแถวนั้นตัวยายแท้ของเด็กทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปแจ้งสายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยหน่อย
สะเทือนใจเหลือเกินฟังเรื่องราวครอบครัวนี้ค่ะ

ก็นั่นน่ะสิแล้วแม่ถามว่าแม่ทำไมไม่ดูลูกให้ดี
แม่เมายาวันไปเล่นยาไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ดูแลลูก
เรื่องราวนี้สะเทือนใจมากจริงนะคะ
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกไปยังเพจสายไหมต้องรอด
แล้วอยากที่จะให้มาช่วยเหลือครอบครัวนี้
ครอบครัวนี้ฟังดูแล้วก็น่าสงสารน่าสงสาร
ตายายนะคนแก่นะตาป่วยติดเตียง
ยายก็ป่วยมีโรคประจำตัวแต่ยายยังพอช่วยเหลือตัวเองได้

ใช่ค่ะคือต่อให้ยายช่วยเหลือตัวเองได้ก็จริง
แต่ออกไปทำงานไม่ได้หรอกคุณผู้ชมไม่มีรายได้ด้วย
แล้วในบ้านเนี่ยก็มีเด็กน้อยมีเด็กอยู่สองคนค่ะ
คนนึงเนี่ยก็ยังไม่ได้โตมากแต่อีกคนนึงนี่คือเล็กเพิ่งเกิดเลย
เกิดเมื่อวันที่หกธันวาคุณคิดดูสิวันนี้ยี่สิบธันวา

สัปดาห์เองอะ ใช่ค่ะแล้วเพื่อนบ้านเขาบอก
เขาทนพฤติกรรมไม่ไหวแม่เสพยาเยอะ
แม่ก็ไม่ได้ดูแลลูกเลยวันทิ้งลูกไว้ให้ยายเลี้ยง
ทีนี้ทางทีมงานเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะคะ
ก็ไปที่ห้องเช่าอยู่ที่การเคหะบางกะปิ
อยู่ตรงซอยเสรีไทยสองเนี่ยนะ
พอไปถึงปั๊บเนี่ยแม่เด็กไม่อยู่
ถามว่าแม่เด็กไปไหนอะตำรวจคุมตัวไปโรงพักแล้ว
มีแค่เด็กทารกอยู่กับคุณยาย
แล้วก็มีพี่ชายของน้องทารกเด็กอีกคนนึง
ถามตาล่ะยายตาไปไหน อืม
ตาไปโรงพยาบาลจ้ะตาติดโควิดจ้ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณยายที่นั่งอยู่เนี่ยชื่อคุณยายแมวนะคุณผู้ชม
ต้องดูเด็กเล็กถึงสองคนไง
เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังแล้วคุณยายแมวก็ร้องไห้
ลูกยายเองล่ะจ้ะเป็นแม่ของหลานทั้งสองคนนี้

แล้วก็ตัวลูกเขยติดยาหนักมาก เลี้ยงลูกไม่ได้หรอก ครับ

ลกแล้วไอ้ตัวเล็กน่ะเวลาร้องร้องร้องอยากกินนมเนี่ยนะ

ฟังแล้วสะเทือนใจมากนะเนี่ย ใช่แล้วคุณเด็กเพิ่งเกิดอะ
คอยังไม่แข็งกลายเป็นว่าคนเป็นแม่เนี่ยเหวี่ยงลูกกระชากลูก
เด็กคอยังอ่อนอยู่เลยอะค่ะตัวคุณยายเห็นแล้วทนไม่ได้อะ
หลานยังอายุไม่กี่วันยังไม่ถึงเดือนเลยทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็เลยแจ้งตำรวจและจะให้ตำรวจเนี่ยเอาตัวลูกสาวไปดำเนินคดีนะคะ
ยายบอกว่าลูกยายเนี่ยคือมีลูกทั้งหมดหกคน ครับ
น้องที่เป็นเด็กแรกเกิดอายุสองสัปดาห์เนี่ยเป็นหลานคนที่หกนะ
ส่วนสามคนแรกเนี่ยญาติฝ่ายผัวเก่าน่ะเอาไปเลี้ยงดูแล้ว
หลานคนที่สี่ก็คือเด็กผู้ชายที่เป็นพี่ของน้องทารกนี่แหละ
คือลูกสาวยายเนี่ยโอ้โหมีลูกเยอะมากนะ
หกคนคุณคิดดูสิ ครับแต่เลี้ยงไม่ได้เลยอะ
เลี้ยงไม่ได้เลยสักคนเดียวแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ยายบอกว่าตัวยายเองก็ไม่ได้มีงานยากจนด้วย
ไหนยายก็ต้องดูแลตาที่ป่วยติดเตียงนี่อีกหลานอีกสองคนโอ้
ทุกวันนี้ค่ะต้องให้ไอ้หลานคนที่พอจะรู้เรื่องเนี่ยไป
ขอข้าววัดมานะแล้วบางวันพระท่านเมตตา
พระท่านให้ตังค์มาร้อยหนึ่งด้วย เออ ใช่
ก็เลยค่อยแบ่งเป็นเงินให้ไปโรงเรียน
ฟังคุณยายเล่าหน่อยละกันค่ะสงสารครอบครัวนี้เหลือเกิน
เรื่องทั้งเรื่องเด็กนอน มันร้องป้าจะชงนมให้กิน
เขาไม่ให้กินไอ้พี่ก็สงสารน้องครับ
เขาก็เอาไม่เอาน้ำต้มที่ป้าต้มให้กิน ไปเอาน้ำก๊อก
น้ำในกระป๋องรอบแรกใส่ขวดนมแต่ไม่ให้นมกิน
คุณคงเข้าใจนะ เอามาให้กินตลอด
โดนยาตัวไหนที่ดีที่สุดเข้าไป มึงโกรธใคร
อย่ามาลงคนในบ้านเขาไม่รู้เรื่อง
ช่วยกรุณาเอาหลานไปอย่างเดียวนะ เพราะว่าอยู่มันก็ไม่มีอนาคตเด็กอะ
เพราะว่าถ้าเอาไว้อยู่อย่างนี้แม่เขาก็ยังพัวพันอยู่อย่างนี้
แล้วตอนนี้ป้าก็ไม่ได้ทำงาน ได้เจ้าหนี้แหละ ที่ไปขอข้าววัดกิน
ป้าก็ไม่ไหวที่จะเลี้ยง ป้าบอกตรงๆ ป้ายังไม่รู้ว่านอนเนี่ย จะนอนตายตอนไหน
คุณผู้ชมฟังยายแมวเล่าแล้วก็สงสารสงสารนี่ไงคือคุณตาติดโควิดใช่ไหม
ก็ต้องตรวจของคุณยายด้วยว่าคุณยายเป็นหรือเปล่าอยู่บ้านเดียวกัน
แต่นี่มันขึ้นมาขีดเดียวจางใช่ไหมคุณผู้ชม
หลานไปดูแลได้ไหมเพราะว่ารู้เลยว่าหลานเนี่ยจะอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้หรอก
ยายก็เลี้ยงไม่ไหวนะกลัวดูแลหลานได้ไม่ดีนะฮะ